คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
กรณีที่ผู้เสียหายเขาส่งคลิปภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
เขาส่งมาให้ทีมข่าวแล้วเขาก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองสมุทรปราการ
คือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไปห้ามเพื่อนบ้านไม่ให้ทะเลาะกัน
แต่กลายเป็นว่ากลับถูกผู้ชายโอ้โหเป็นสิบคนมารุมทำร้ายเขาที่หน้าบ้าน
เขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยถ้าตำรวจยังไม่ได้จับคนก่อเหตุ
ยังไม่เอาคนก่อเหตุไปดำเนินคดีเพราะว่าก็บ้านอยู่ใกล้กัน
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะ
ผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อค่ะใส่กางเกงตัวเดียว
เขาบอกเขาถูกรุมทำร้ายจนเขาได้รับบาดเจ็บ

วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บ
แล้วก็ไปฟังข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ

นายสมศักดิ์ผลดีอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพ่อค้าขายอะไหล่รถยนต์มือสองค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราอะค่ะ
ไปคุยกับนายสมศักดิ์กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวด้วยนะคะ

นายสมศักดิ์เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสองทุ่ม
คือชวนในเอกเพื่อนบ้านมานั่งดื่มเหล้ากัน
ที่โรงจอดรถในรั้วบ้านของเขา
แล้วก็บอกว่าให้ไปเรียกในลิฟต์มาเพราะอยากคุยด้วย
แต่ในลิฟต์ปฏิเสธก็เลยเดินกลับเข้าบ้าน
ต่อมาค่ะภรรยาของในเอกเรียกให้กลับบ้าน
ก็เลยแยกย้ายกันเริ่มจากการกินเหล้า
พอแยกย้ายกันปุ๊บ สักพักหนึ่ง
ตัวนายสมศักดิ์บอกว่าได้ยินเสียงนายเอกเมานะคะ
กดกริ่งบ้านในลิฟท์ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ในลิฟต์ก็เลยเดินออกมาจากบ้าน
สมศักดิ์บอกว่าก็ผมเห็นท่าไม่ดี
กลัวว่าจะทะเลาะกันกลัวในเอกกับในลิฟต์จะทะเลาะกัน
เลยเข้าไปห้ามไปขอร้องให้ในเอกกลับบ้านไปเถอะกลับบ้านไป
สักพักหนึ่งนายวิเชียน พี่ชายของนายเอก
เข้าไปหาในเอกที่บ้าน แล้วเดินไปที่บ้านในลิฟต์
ไปถามว่าทำไมไม่คุยกัน เขาก็เลยบอกนายวิเชียนว่า
ถามได้เขาอยู่ในเหตุการณ์นายวิเชียนตอบกลับมาว่า
ไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่งนี่ค่ะ
นายวิเชียนก็ไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านในลิฟต์ ครับ
เคลียร์ปัญหาเสร็จ กลับเดินมาหานายสมศักดิ์
มาบอกว่านักเลงเหรอนี่ค่ะแล้วก็ต่อยกันเลยทีนี้
ไปไปมามามีผู้ชายมาร่วมลุมต่อยเป็นสิบคน
ที่มากับนายวิเชียนมารุมทำร้ายเขา
ภรรยากับลูกสาวต้องโทรแจ้งความอะค่ะ
ฝ่ายที่มารุมทำร้ายก็เลยหนีกันไป จากเหตุการณ์นี้นะคะ
นายสมศักดิ์บอกว่าผมเนี่ยแผลเต็มเลยที่กกหูขวาหูขวาฉีก
ที่เท้าสองข้างก็มีแผลที่หลังเนี่ยแผลฟกช้ำเต็มไปหมด
ที่บ่าก็ด้วย ภรรยาเองก็มีแผลฟกช้ำที่แขนขวานะคะ
นายสมศักดิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่าในเอกหยิบมีด นี่นะคะในเอกนะคะ ครับ
หยิบมีดไปวางไว้ที่ท้ายรถกระบะของเขา นี่ค่ะ อืม
แล้วก็เขาบอกว่า ไปเขาไปว่าในเอกนะ
บอกว่าจะคุยกับเขาทำไมทำแบบนี้นี่นะคะ ครับ
ก็เลยเหมือนกับมีดก็ทิ้งลงพื้นไปอะ อืม
นายสมศักดิ์ก็เลยบอกว่าคือจริงแล้วเขาอะจะไปห้ามไม่ให้มีเรื่องกัน
แต่ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนโดนรุมทำร้าย
ก็คือผมดูกล้องผมถึงเห็น แต่ทีเนี้ยตอนนั้นผม
ผมก็เลยเดินไปห้ามห้ามเอกว่าเอกทำไมเป็นแบบนี้
อย่าทำประมาณนี้ครับครับ
แล้วก็พอผมมาเห็นมีดอยู่ท้ายรถผมก็โมโหผมก็เฟี่ยงลงพื้น
แล้วก็กลับไปถามน้องอีกว่าทำไมทำแบบนี้ จะคุยกับเขาอะ
ทำไมไม่คุยดีเอามีดออกมาทำไมอย่างนี้มันทำไม่ถูก
เขาก็เห็นผมเขาก็เดินมาหาผมผมก็ใจคล้ายไปบอกว่า
คุยกันเรียบร้อยแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ยังไม่ทัน
เลยจะอ้าปากพูดเลยเขาก็ถามผมว่ามึงเก๋าเหรอ
มึงนักเลงเหรอ เมื่อกี้มึงยังเก่งอยู่นี่
แล้วก็ตามที่เห็นเลยครับถือเป็นบทเรียน
ที่ดีเลยครับ ก็ถ้ามีหรือว่าอาจจะมีเรื่องแบบนี้อีก
ผมนี่จะอยู่ในบ้านเลยครับ ขออยู่ในบ้านดีกว่า
ใช่ครับไม่เอาแล้วครับ
แล้ว ตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ บ้านอยู่ใกล้กันเลยค่ะ ครับ อืม
บ้านของนายสมศักดิ์คนเจ็บที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ
บ้านของในเอกและบ้านของในลิฟต์ อยู่ในซอยเดียวกันแบบนี้ค่ะ โอ้โห
บ้านในสมศักดิ์กับในเอกอยู่ติดกัน บ้านของในลิฟต์อยู่คนละฝั่ง ครับ
แล้วก็เยื้องกับบ้านของนายเอกคือบ้านใกล้กันหมดแบบนี้ค่ะ
แล้วมีเรื่องทะเลาะกันอะ ในลิฟต์ยอมรับว่า ไม่อยากคุยกับในเอก
เพราะว่าเขาดื่มเหล้าแล้วชอบโวยวาย พอดื่มเหล้าโวยวายแล้วมาคุยทำไมอะ
คุยไปก็คุยไม่รู้เรื่อง แต่กลายเป็นว่าในเอกเนี่ย
มาด่าทอด่าบุพการีเขามาคุกคามครอบครัวเขา
เขาก็มองว่ามันไม่ถูกต้องส่วนแม่ยายของในลิฟต์
ก็บอกว่าเขาเป็นคนห้ามนะเป็นคนห้ามในลิฟต์
ไม่ให้ออกไปคุยเองแหละเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากัน
เพราะเห็นว่าที่ในเอกมาตะโกนเรียก
ตะโกนเรียกในลักษณะที่ว่าในเอกอะเมาแล้ว
ด่าแม่ผมเป็นลูกอย่างเงี้ยผมว่า มันไม่สมควรอย่างแรก
แล้วก็ผมมองว่าคุณไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะคุยอะไรอะเออ
แล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
แต่ผมก็แค่ไม่อยากคุย ยืนยันว่าไม่มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องอื่นนะ
ไม่มีครับ อืม ส่วนในเอกค่ะกับนายวิเชียนเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
เขาออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห
สิบรุมหนึ่งไม่ได้ไปรุมนายสมศักดิ์นะคะเขาบอกแบบนี้
ในเอกบอกว่าคือเขาก็ยอมรับ ว่าเขาอยากคุยกับในลิฟต์
แล้วคาดว่าภรรยาเป็นคนไปตามพี่ชายให้มาคุม ส่วนนายวิเชียนพี่ชายก็บอกว่า
เข้าใจในลิฟต์หลังจากที่ได้คุยด้วยเนี่ยก็เข้าใจครับ
แต่ที่เรียกเพื่อนมาเพิ่มเพราะไม่พอใจนายสมศักดิ์
กลายเป็นไม่พอใจนายสมศักดิ์ ใช่ คนที่มาห้าม อืม
ตัวนายวิเชียนบอกว่าที่ไม่พอใจนายสมศักดิ์ก็เพราะว่านายสมศักดิ์พูดไม่ดี
อืม เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งความกลับนายสมศักดิ์ด้วยนะ
ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าลุมสิบต่อหนึ่งแน่นอน
ได้เลยว่าไม่ใช่แน่คือฝั่งผมมีแค่สี่ที่เหลือเป็นของพวกเขา
เขาเมาตัวเขาเมาแล้วเขาพูดไม่ดีกับผมก่อนด้วยมันถึงได้เรื่องถึงได้เกิด
เรื่องมีดผมถือออกไปเองแต่ว่าผมเอาไปวางไว้เฉย
แล้วผมเดินไปหาฤทธิผมก็ไปตัวเปล่าด้วยผมไม่ได้มีอะไร
ไม่มีของมีของมีอะไรไปเลยเพราะที่แรกผมกะว่าผมจะมาตัดต้นไม้
กลับมากัดตัดต้นไม้แต่คราวนี้พอดีผมโดนล็อกเข้ามาบ้านก่อน
อืมอันนี้ผมก็เลยไม่ได้หยิบเข้ามาไม่ได้แค่คุยว่าเออมีปัญหาอะไรกัน
อยากแค่คุยว่าเออมีปัญหาอะไรกันทำไมถึงไม่คุยกันจากคนเคยคุยกันได้อยู่ดีก็ไม่เคยคุยไม่เคยอะไร
ผมก็อยากจะคุยแค่นี้แต่โดยตัวแล้วไม่ได้มีอะไร

นี่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้น
ว่านายสมศักดิ์คนเจ็บแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะ
เขาเอาคลิปนี้ไปให้กับตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ

ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งสองฝ่าย
มาคุยกันก่อนมาเจรจากันก่อนว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่

แล้วเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปเพราะว่าก็มีคนได้รับบาดเจ็บ